นี่ก็เรื่องของสามีภรรยาลิ้นกับฟันค่ะโอ้ทั้งผัวทั้งเมียก็ชอบกินเหล้า
เอาแค่เฉพาะเพื่อนเวลานั่งกินเหล้ากันเนี่ยถ้ามันพูดไม่เข้าหู
มันมีเรื่องกันเลยนะมาถึงผัวเมียคู่นี้ค่ะ
ไม่รู้คุยกันยังไงโอ้โหมันคงไม่เข้าหูแล้วค่ะ
เพราะว่าคนเป็นผัวลุกขึ้นมาเตะปากเมียอย่างนี้เลย สภาพนี้ค่ะ
โอ้โหเห็นใจเธอจริงนะคะ เย็บเลยอะ
แล้วปากเจอบวมเรียกว่าเลือดกลบปากเลยทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
นำตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ส่งที่โรงพยาบาลบางพลีนะคะสภาพใบหน้าบวมฉึ่งอย่างที่เห็นเลยนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกโอ้ยไม่ใช่แค่เลือดกบปากฟันนะหักด้วยค่ะ
ผู้บาดเจ็บชื่อนางสาวสาวอายุสามสิบเก้าปีบอกแบบนี้
อยู่ที่แคมป์พักคนงานที่ตำบลแพร่กษาใหม่ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นั่งกินเหล้ากับผัวฉันนี่แหละชื่อนายฉัดชัยอย่างมั่นอายุสามสิบห้าปีเหมือนกัน
อายุสามสิบห้าอะตัวภรรยาแก่กว่านะสามสิบเก้า
ตอนนั้นน่ะเมาเอาจริงเธอก็เมาสามีก็เมา
แล้วก็พูดกันไม่เข้าหูอยู่ดีโอ้ยผัวลุกขึ้นมาเตะเธอเข้าที่หน้าค่ะ
แล้วดูเนี่ยเธอบอกว่าตอนนั้นนะที่เธอบอกนะตอนเกิดเหตุการณ์
และสามีเธอหนีไปเลยที่ผ่านมาเล่าให้กู้ภัยฟังแบบนี้
โดนผัวทำร้ายบ่อยครั้งนี้หนักที่สุด
บอกเลยนะเดี๋ยวค่อยดูนะรักษาตัวดีขึ้นมาไหร่

เขาเขาเอาอะไรตีอะ เตะเลยเตะกี่รอบ
หมอ เขาคง
เมาหรือเราเมาหรือทั้งคู่
แล้วไปด่าไปว่าอะไรเขาวะ
ปกติเขาทำร้ายเราบ่อยไหม

คนหน้าหนูหลุดนะคะ ข้างล่างหนูก็หลุด อืม
บอกฟันหน้าหนูหลุดข้างล่างหนูก็หลุด
แล้วเนี่ยบอกเอาไว้ตอนนั้นที่เจ็บจะเข้ากำลังจะไปรักษาตัวบ่อใช่ไหม

หมอรักษาเย็บแผลที่ปากสิบสองเข็มฟันหน้าโยกไปหลายซี่
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามอยากรู้หน่อย
ตกลงไปแจ้งความอะไรหรือยังที่บอกจะไปแจ้งอะ

มีรอยเย็บยังอยู่เลยที่ปากอะ
ตัวสามีตัวดีมาหน่อยละกัน

แล้วเมียก็พูดไม่เข้าหูผมเมาอะโมโหอีก
ก็เลยเอาเท้าเตะไปที่หน้าเมียหนึ่งทีก็เลยสภาพเมียก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
แต่ผมไม่ได้หนีนะผมหลับไม่ได้หนีจริง
ปกติแล้วผมกับเมียเนี่ยดื่มเหล้าแล้วก็จะมีปากเสียงทะเลาะกันแบบนี้
แต่ก็ไม่เคยรุนแรงนะมีครั้งนี้แหละรุนแรงจริงผมขาดสติ
พี่ชัดชัยแล้วจากนี้ต่อไปพี่ยังไงต่อคะเนี่ย
เขาบอกเขาสัญญาต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายภรรยาอีกแล้ว

ก่อนจะพูดคำนี้ก่อนหน้าบอกทีมข่าวว่า
ก็กินเหล้าประจำทะเลาะกันประจำ
เพราะเล่าด้วยหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม อืมนั่นสิ
เราก็อาจจะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุด้วยนะครับของปัญหาทั้งหมดนะ
ถ้ามีสติแล้วอาจจะรักกันดีแต่พอสติขาดปั๊บ
จะเป็นแบบนี้อีกไหม เป็นห่วงนะฮะ ใช่